ส่วนโลกออนไลน์ตอนนี้นะคะเขาพากันไปดูชุดภาพ
คือมันมีหลายมุมหลายกล้องด้วยกันนะคะ
เป็นภาพแสดงถึงภายในของเรือนจำในประเทศไทย
มีทั้งห้องนอนห้องครัวพื้นที่ด้านนอก
คำถามคือพื้นที่ซึ่งมันถือว่าเป็นเรื่องของความมั่นคงนะ
และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่เป็นคลิปมันเป็นการไลฟ์สดคุณ
มันเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น
แล้วเห็นถึงความแออัดของนักโทษที่อยู่ในคุกนี่นะคะ
จากประเทศไทยแล้วรัสเซีย

อสเตรเลียก็โดนแฮ็กอเมริกาก็โดนเช่นเดียวกันค่ะ

แต่ว่าเราครอบไว้เป็นภาพนิ่งให้คุณผู้ชมดูนะคะ

ภาพระบบกล้องวงจรปิดภายในเรือนจำของประเทศไทย
เป็นการถ่ายทอดสดบรรยากาศจริงเลยภายในเรือนจำ
มีทั้งภาพของโรงเลี้ยงอาหารเรือนนอน

เรือนนอนที่ต้องเอาไม้ต่อเป็นเตียงชั้นที่สอง
น่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาความแออัดในเรือนจำ

เขาจะมาออกกำลังกายและใช้ชีวิตประจำวันอื่น
อกจากนี้ค่ะมีภาพช่วงที่
ผู้ต้องขังต้องมาเข้าคิวตัดผม
ช่วงนั้นเขาก็จะนั่งจับกลุ่มสนทนากัน

ผู้ต้องขังจะเข้าแถวที่สนามด้านหน้าเรือนจำ
เพื่อรอการนับยอดก่อนที่จะถูกเข้าเรือนนอน

เมื่อวานนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
แต่เวลาที่ปรากฏในคลิปช้ากว่าเวลาในประเทศไทยสองชั่วโมง

แฮ็กอาจจะเกิดขึ้นนอกประเทศไทย

อกจากนี้ไปพบว่าระบบกล้องวงจรปิดเรือนจำที่ถูกแฮ็กแล้ว
แล้วก็เอามาถ่ายทอดสดตั้งแต่ช่วงกลางดึก ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
พบว่ามีการโพสต์คลิปกล้องวงจรปิด
จากไทยแล้วมีประเทศอื่นด้วย
มีทั้งรัสเซียออสเตรเลียและอเมริกา
ก็เลยเกิดคำถามตามมาว่า
เรื่องของความมั่นคงขนาดนี้
ยังมีมือดีกล้าแฮกกล้องวงจรปิดในเรือนจำของไทย
ได้อีกหรือและทำได้อย่างไร

หลังจากนี้จะได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ
ค่ะ ทีนี้เนี่ยก็พอในเรือนจำมีแบบนี้
ล่าสุดเนี่ยก็มีการสั่งคือต้องต้องปิดกล้องวงจรปิดนะคะ
เพื่อไม่ให้ภาพมันหลุดเผยแพร่ออกไปอีกนะคะ